วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดสัวเถา
เขาบอกว่าเจ้าของร้านมาจากประเทศจีน

ทำให้รสชาติของเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว

คือเราจะเอาสูตรมาจากซั่วเทา
แล้วเราจะนึ่งแป้งสดๆเลยค่ะ

แป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดเราจะทำจาก
แล้วจะโม้สดๆทุกวันแล้วก็จะเอามานึ่ง

สวัสดีค่ะ ชื่อจันสุครนะคะ
อยู่ที่นี่มาสิบปีก็ดูแลในร้าน

เคยทำคลองในครัวอะไรอย่างนี้นะคะ
เชฟเจ้าของร้านเขาก็มาเที่ยวก่อนเมืองไทย
เขาก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดจากตัวเทามา
รู้สึกแปลกดีถ้ามาเปิดที่เมืองไทยใช่ไหม

ตัวเทาค่ะน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
แล้วก็จะมีน้ำพริกปลาป๊า

มีผักดองอย่างนี้ทานกับก๋วยเตี๋ยวหลอด

ทำที่อื่นไม่ค่อยแปลงไม่ค่อยนุ่ม

มาดูกันครับ

ก็จะมีพวกติ่มซามมีหลายอย่างเลยค่ะ
มีกับข้าวหลายอย่างมากเลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดของเราอยู่ที่เจริญกรุงเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ

เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มนะคะ

คะ
คือก๋วยเตี๋ยวหลอดอะเคยกินนะ ไม่เคยกินแบบ
นี่จริงก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถา
มีโอกาสลองไปทานกันดูนะครับ